สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

ทีครับ

แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสื่อ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
ก็พอดีเมื่อกี้พอดีผมมาถึงตั้งแต่เช้าแล้วครับ แล้วก็คิดว่า

รอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อนดีกว่าเผื่อจะได้ให้สัมภาษณ์กันได้ตรงประเด็นกัน

อย่างที่ผมแถลงข่าวไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วด้วยนะครับ
ว่ากรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
เรื่องนี้เนี่ยนะครับต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับ
หลายท่านเข้าใจกันผิดว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังวินิจฉัยเรื่องสูตร
การคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งไม่ใช่นะครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย
ยื่นคำร้องไปที่สารรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยเพียงประเด็นเดียวเท่านั้นว่า
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา
ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เองศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งวินิจฉัยว่าไม่ขัด
นะครับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องสูตรคำนวณนะครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าพอสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไม่ขัดแล้ว
จะกลายเป็น เรื่องสนับสนุนให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง
นำมาใช้อ้างเพื่อจะใช้สูตรการคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์แบบ ยี่สิบเจ็ด พรรคได้นะครับ
มันคนละเรื่องกันหมายความว่าอย่างไรครับ
หมายความว่า เวลาเนี้ยมาตราหนึ่งสองแปดของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญมีผลสมบูรณ์อยู่
ยังไม่ถูกหายไปในระบบกฎหมายยังมีอยู่
แต่สุดท้ายแล้วคนที่จะเอามาตรา หนึ่งสองแปด มาใช้มาตีความเนี่ยคือคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ซึ่งเมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหยิบมาตรา หนึ่งสองแปด มาใช้
เพื่อจะคำนวณสูตรปาร์ตี้ลิสต์เพื่อจะคำนวณที่นั่งปาร์ตี้ลิสต์
คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ตกอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูลอยู่ดี
คือคุณคำนวณที่นั่งปาร์ตี้ลิสต์อย่างไรก็ตามห้ามขัดกับมาตรา เก้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญ
ซึ่งยืนยันเอาไว้ว่าสูตรปาร์ตี้ลิสต์นั้นเนี่ยนะครับการคำนวณต่างๆเนี่ยห้ามเกินจำนวนสสพึงมี
ซึ่งคำนวณออกมาแล้วอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนต่อสสหนึ่งคน
ดังนั้นการคำนวณสอสอครั้งนี้พักใดที่ได้ไม่ถึง เจ็ดหมื่น
จึงนำมาคำนวณไม่ได้นะครับนี่คือตามรัฐธรรมนูญ
ดังนั้นเรียนยืนยันว่าคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่เพิ่งวินิจฉัยมาเมื่อสักครู่นี้ว่า
มาตรา หนึ่งสองแปด ไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด นั้น
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันกับการออกแบบคิดคำนวณสูตรปาร์ตี้ลิสต์
กกตยังใช้มาตรา หนึ่งสองแปด และมาตรา เก้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญเป็นฐานในการคำนวณได้
และคำนวณแล้วต้องไม่ขัดกับมาตรา เก้าสิบเอ็ด ของรัฐธรรมนูญ
ยืนยันครับว่าต้องใช้เรื่อง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนน ถ้าพรรคไหนไม่ถึงเอามาคำนวณไม่ได้ครับ
แต่คำวินิจฉัยศาลมีการพูดถึงเจตนารมณ์เพื่อให้เต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กกต.
ก่อนหน้านี้เคยให้ข่าวว่าบางสูตรทำทำแล้วมันไม่ได้ครบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับคือจะเป็นสูตรไหนใดก็ตามเนี่ย
มันต้องออกจากอันนี้ก่อนว่าเอาเฉพาะพักที่ได้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนก่อนนะครับ
กรณียกเว้นที่จะทำให้ค่าเฉลี่ยสอสอพึงมีนั้นเกินกว่ากำหนดนั้น
มีได้เพียงกรณีเดียวเท่านั้นคือคุณมีสอสอเขตเกินกว่าจำนวนสอสอที่พึงมี
ซึ่งมีครั้งนี้พรรคเดียวเท่านั้นคือพรรคเพื่อไทยได้ไป หนึ่งร้อยสามสิบหก ที่นั่งนะครับ
โดนใบส้มไปใบหนึ่งทั้งที่ค่าเฉลี่ยเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ที่
มีกรณียกเว้นกรณีนี้กรณีเดียว ส่วนที่เหลือนะครับ คุณจะได้รับการคำนวณได้ก็ต่อเมื่อคุณมี เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ
นี่เป็นเป็นมาตรา เก้าสิบเอ็ด ยืนยันไว้นะครับ เพราะฉะนั้นพรรคอนาคตใหม่เองนะครับ ยืนยันว่าวันนี้เรามายื่นนะครับ
เอกสารหนังสือให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง เราทราบดีว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งกำลังประชุมกันอยู่ แล้วก็บ่ายนี้คงมีการแถลงข่าวเพื่อประกาศนะครับ
ตรา เก้าสิบเอ็ด แล้วไม่มีทางคิดเป็นอื่นได้นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีอยู่แค่
พรรคเท่านั้นที่มีสสในสภาครั้งนี้นะครับโดยมีพรรคเพื่อไทยที่ไม่ได้
ปาร์ตี้ลิสต์เพราะสสเขตเกิน และมีอีก สิบห้า พรรคที่จะได้สสปาร์ตี้ลิสต์นะครับ
ย้ำอีกครั้งนะครับ ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้วินิจฉัยให้ใช้สูตรใดสูตร
เก้าสิบเอ็ด เท่านั้น ส่วนการใช้อย่างไรเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งตกอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับต้องเคารพรัฐธรรมนูญด้วยนะครับ
คือเราสำรวจนะครับช่องทางต่างๆในการเพื่อจะพิจารณาทบทวนการวินิจฉัยของกกตแล้วเนี่ย
ปรากฏว่ามันไม่เหลือช่องทางอะไรเลย
นะครับเพราะว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นคนใช้อำนาจในการคำนวณสูตรเอง

กรกตเคยส่งไปถามสารมนุนมาแล้วครั้งหนึ่ง

ดังนั้นกกตก็มีอำนาจวินิจฉัย
นะครับก็ในฐานะองค์กรตามรัฐธรรมนูญองค์กรหนึ่ง

ซึ่งหากกกตวินิจฉัยเป็นเช่นไรแล้วนะครับ
หากมีพักการเมืองที่เสียหายโดยตรงนะครับ
หากมีว่าที่สอสอบางคนไม่ได้กลายเป็นสอสอ
หากมีพี่น้องประชาชนที่ไปโหวตให้กับพรรคนั้น
เขาเหล่านี้คือผู้เสียหายโดยตรงนะครับ
ดังนั้นจะต้องอาศัยช่องทางการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แต่ว่าการวินิจฉัยนะครับว่าสูตรไหนเป็นสูตรไหนเนี่ยนะครับ

เหลือก็ต้องไปว่ากันซึ่งอย่างที่เมื่อวานผมให้สัมภาษณ์ไปแล้ว
แถลงข่าวไปแล้วนะครับว่า ในระบบกฎหมายของเราเนี่ยนะครับ
ถ้าหากนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
ใช้อำนาจโดยมิชอบด้วยรัฐมนูล
ใช้อำนาจโดยไม่ชอบด้วยหน้าที่ของตนเองนั้นเนี่ย
นอกจากประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด แล้ว
ยังมีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งนะครับ
ในมาตรา หกสิบเก้า อีกด้วยนะครับ

แล้วก็ยังมีเรื่องมาตรฐานจริยธรรมของศาลขององค์กรอิสระ
ซึ่งรัฐมนุนรองรับเอาไว้นะครับเรื่องพวกนี้อาจจะเข้าข่ายได้นะครับ
แต่ว่าเรายืนยันนะครับว่าอยากจะให้คิดนะครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งยังมีเวลาพิจารณานะครับ
คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นองค์กรอิสระ
ซึ่งทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ
ขอให้เกาะตัวรัฐมนูลเกาะตัวกฎหมายเอาไว้นะครับ
รับประกันความเป็นอิสระของตนเองเอาไว้นะครับ
ยังมีเวลาที่จะพิจารณาอีกชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ

ผมยืนยันว่าอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด อ่านอย่างไรก็ต้องคำนวณแบบนี้ครับนะครับ
คำนวณแบบสูตร ยี่สิบเจ็ด พักนะครับ
ผมคิดว่ามันส่งผลเสียหายตามมาหลายประการ
ประการที่หนึ่งนะครับคือคะแนนนะครับของพรรคอนาคตใหม่นะครับ
สสเนี่ยหายไปประมาณ เจ็ดถึงแปด ที่นั่ง
คิดเป็นคะแนนดิบในส่วนนี้ที่หายไป หกแสน คะแนนโดยประมาณนะครับ
แล้วยังมีพักอื่นที่ได้รับผลกระทบอีก
พรรคพลังประชารัฐก็หายนะครับผมไม่แน่ใจหายกี่คน
ประชาธิปัตย์ก็หายเสรีรวมไทยก็หายนะครับ
ซึ่งสอสอหลายคนเหล่านี้ที่หายไปคิดเป็นคะแนนดิบแล้วมัน
ผมว่าทุกพักรวมกันเนี่ยหายไปเกือบล้านนะนะครับ
ทุกพรรครวมกันที่ลดทอนคะแนนไปมันหายไปเกือบล้านนะครับ
นี่คือส่งผลความไม่เป็นธรรมอย่างยิ่ง ในประการที่สองลองเทียบเคียงกันดูก็ได้ครับ
สแบบแบ่งเขตในแต่ละพรรคที่ชนะกันมาเนี่ยเขตพื้นที่เขตเดียวของเขาเนี่ย
เขาต้องได้ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น คะแนนถึงจะชนะนะครับ
แต่ปรากฏว่ามีพักเล็กๆจำนวนมากอีกสิบเอ็ดพรรคนะครับ
นะครับมันไม่เสมอภาคกันอย่างชัดแจ้งนะครับ
และสุดท้ายครับไม่ทราบว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่นะครับ
รวมแล้วอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กว่าๆ
หากใช้สูตร ยี่สิบเจ็ด พรรคจะหายไปทันทีเหลือ สองร้อยสี่สิบ กว่าๆทำให้ไม่ได้เป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร เรื่องนี้ส่งผลกระทบอย่างยิ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นผมเรียนคณะกรรมการการเลือกตั้งอยากให้ยึดรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด เป็นหลักนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นที่จะได้รับการคำนวณนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยนะครับเรามันมันประกาศคะแนนไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ยังยืนยันว่าเปิดเผยคะแนนดิบทั้งหมดนะครับ
ผมเคยได้คุยกับท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับเคยคุยกับท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ท่านก็ยืนยันว่าทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้สั่งการลงไประดับหน่วยหมดแล้ว คือคะแนนดิบมันไปอยู่ที่หน่วย ถ้าใครมาขอก็ต้องเปิดให้ดูนะครับ
แต่ในทางปฏิบัติที่ผ่านมาเวลาไปขอบางหน่วยให้บางหน่วยไม่ให้นะครับดังนั้นก็ถ้าถือเป็นมาตรฐานทุกหน่วยก็ถ้าใครไปขอก็ต้องเปิดให้หมดนะครับ
อย่างน้อยที่สุดแม้จะมีการรับรองไปแล้วเรายังมีระยะเวลาอีกหนึ่งปีในการพิจารณานะครับว่าถ้าหากหน่วยไหนมีปัญหานะครับ ก็ยังร้องเรียนกันได้อยู่นะครับ
จริงของผมเนี่ยนะครับในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมเห็นว่า
เอาเข้าจริงเนี่ยหลักการเลือกตั้งที่ไหนก็ตามเนี่ยเวลาเลือกตั้งเสร็จเขาต้องประกาศหมด
ไม่ใช่ให้กรกตมาทอดประวิงเวลาสองเดือนขนาดนี้
เพราะมันเป็นเจตจำนงที่ประชาชนได้แสดงออกโดยตรงผ่านการเลือกผู้แทน
ไม่ควรจะมีองค์กรใดมาขวางนะครับแต่ประเทศไทยตั้งแต่เราออกแบบให้มีกกตมาเนี่ย
กกตก็มีช่วงเวลาหนึ่งมาขวางไว้ก่อน
จริงแล้วในหลักสากล เลือกตั้งเสร็จต้องรู้ผลต้องได้ผู้แทนทันที
เสร็จแล้วถ้าผู้แทนคนไหนมีปัญหามีเรื่องร้องเรียนทุจริตเลือกตั้ง
ค่อยตามเอาออกทีหลังนะครับนี่ระบบของไทยมันผิดเพี้ยนไปตั้งแต่ตรงนี้
ดังนั้นการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประกาศนั้นก็จริงควรจะต้องรีบทำตั้งแต่แรกแล้ว
เพราะว่ามันทำให้เกิดความไม่แน่นอนชัดเจนกันด้วยนะครับ